ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคน
คู่กัดสะบัดข่าวเยี่ยม

แต่เรื่องของข่าวสารก็ต้องติดตามกันนะครับ
ทางภาครัฐเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วนะครับกับชุดตรวจโควิดนะครับ
ที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป

ซึ่งพื้นที่ไหนจะได้รับการแจกกันบ้าง
คุณผู้ชมเรานำข้อมูลแล้วก็รายละเอียดมาให้ติดตามกันด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะทางด้านสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชออกมาประกาศว่า
จะกระจายไปตามภาคต่างนะคะรวมไปถึงหน่วยงานต่าง
ก็จะได้ให้กับประชาชนได้ใช้ในการตรวจหาโควิดสิบเก้าไง
และเป็นการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พูดง่ายๆ
คือถ้าเป็นเนี่ยรู้เร็วก็สามารถรักษาได้เร็วแล้วก็จำกัดพื้นที่ได้เร็วนะครับ
ถามว่าจะแจกให้กับประชาชนกี่ชุดดีคนหนึ่งก็ประมาณสองชุด
แต่จะแจกไปในจุดเสี่ยงต่างก่อนนะ

หน่วยงานที่ประสานงานมาอย่างเช่นอสมนะคะหรือว่าอศ
หน่วยงานบริการด้านสุขภาพอย่างเช่นโรงพยาบาลในพื้นที่
หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบน

คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่อยู่ในเกณฑ์เนี่ยยังไม่สามารถรับได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปอะไรแบบนี้
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้ป่วยเจ็ดโรคร้าย
ก็เอาล่ะอยู่ในเกณฑ์ก็ว่ากันไปนะครับ
เอายังไงมีไข้จมูกไม่ได้กินลิ้นไม่รับรสหายใจลำบาก
ก็ได้รับเพื่อเอาไปตรวจนะครับ
อันนี้ก็ต้องได้รับชุดตรวจเหมือนกันนะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้รับการแจกนะ

ถ้าหากว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงตามเป้าหมายข้างต้นที่เราบอกเอาไว้นะ
คุณก็เข้าไปที่แอปเป่าตั้งมีกันอยู่แล้ว
แล้วก็ลงทะเบียนทำแบบสอบถามประเมินอาการความเสี่ยง
แล้วก็ประวัติการเดินทางในช่วงที่ผ่านมา
ถ้าแอปประเมินแล้วว่าคุณเนี่ยเสี่ยงก็เอาผลไปยื่นที่หน่วยบริการสุขภาพได้เลย
คือที่คลินิกโรงพยาบาลหรือว่ารพสตก็ได้ อืม
คุณผู้ชมครับหากคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ
หรือในกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็แจ้งไปที่หน่วยงานบริการชุมชนอสมหรืออสนะครับ
เขาเนี่ยจะนำชุดตรวจเนี่ยมาตรวจให้แล้วก็บริการถึงที่เลยคุณชิสา
อย่างเช่นที่โคราชนะคะรับชุดตรวจมากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด
แบ่งสำรองเอาไว้ในกรณีเกิดการแพร่ระบาด สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ชุด
ที่เหลือก็กระจายไปหน่วยบริการต่างนะคะ
สามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังค์พร้อมกับตอบคำถาม
เพื่ออะไรประเมินความเสี่ยงแล้วก็สแกนหาร้านขายยาหรือจุดบริการ
คนละสองชุด ตรวจเนี่ยนะห่างกันห้าวันนะ
ไม่ใช่ตรวจวันที่หนึ่งกับวันที่สองด้วยเลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยไหมคะว่า
อะไรอยู่ใต้ผ้าขนหนูผืนนี้ เออ เฮ้ย โอ้ยแล้วเราพูดพูดถึงเรื่องอะไรจะต้องจะตายด้วย
แล้วเหมือนอาการไม่ปกตินะคะ

ไม่รู้หมอปลาต้องมาช่วยหรือเปล่า

กลับมาในช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์

อยากรู้ความเห็นของคุณผู้ชมในแต่ละข่าวเหมือนกัน

เรื่องของการขับรถนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ขับขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษพูดด้วยความห่วงใยไม่ได้มาตำหนิกัน
เรื่องของเรื่องฝนตกถนนลื่นถ้ามาเร็วแล้วเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันอยู่ตรงหน้าโอ้โหอันตรายมากๆเลยนะครับ
โอ้โหหวัดเสียวนะขับมอเตอร์ไซค์มาคือเห็นแล้วแหละคือแล้วล้มไปอย่างนั้นนะคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับบันทึกเอาไว้ได้มอเตอร์ไซค์ฮะมาทางด้านซ้ายสุดเนี่ยนะครับ
โอ้โหแล้ว เนี่ยครับอย่างไวอะค่ะ
รถบัตรเขาออกมาเนี่ยก็อาจจะต้องมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งแหละจึงทำให้ล้มไปแบบนั้นนะครับ
โหเนี่ยคอมเมนต์บอกหูจะโดนเหยียบหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใย

แล้วที่สำคัญไปอยู่ใต้รถใหญ่คุณชนะ
สรุปว่าไม่ได้โดนเหยียบนะครับ
แต่ก็เอางี้มันอันตรายจริง
มาให้ดูกันเพราะฝากเตือนกันเนี่ยเหตุเกิดที่กรุงเทพแต่

โอ้โหยังไงก็ขอให้ขับขี่กันปลอดภัยแล้วกัน
ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นกันหลายพื้นที่ด้วยนะคะ
แต่ว่าบางทีเราเดินบนถนนด้วยความระมัดระวังโอ้โห
แต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เพราะอยู่ดีมีรถมาชนค่ะ
โอ้โหภาพมันน่ากลัวจริงคุณชิสา
ชัดเลยนะคุณผู้ชมคือในวงจรปิดเนี่ยมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ก็คือคุณอภิษฎฤทธิมนตรีอายุยี่สิบหกปี

อาจจะมืดหน่อยนะแต่ก็พอเห็นว่าเป็นคนเดินมา
ขณะเดียวกันมีรถกระบะแดงคันนี้ออกจากที่จอดแล้วก็พุ่งชนไปจังเลยค่ะ
คือเห็นจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยคืออันนี้ไม่ได้กล่าวหาอะไรนะ
แต่ถนนมันก็กว้างอยู่ขับออกมาอีกนิดนึงได้ไหม
ทำไมต้องไปเบียดขนาดนั้นแล้วชนไปเนี่ยไม่ได้ชนแค่คนนะไปเบียดรถอีกต่างหาก
ก็เลยทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีอาการสาหัสเลยนะคะ
เขาเข้าเกียร์ถอยค่ะเข้าเกียร์ถอยแล้วหลบหนีไปเลยนะคะ หนีไปอีกต่างหากครับ
หลังเกิดเหตุนะครับหน่วยกู้ชีพอบตเหนือเมืองนะครับ
เข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วก็พบร่างของนายอภิษฎเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นนั่นแหละครับ
มีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณเอวนะครับยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรก็สาหัสสากันนะครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ไงว่ามันหักตรงไหนบ้างนะครับภายในร่างกายนะ
ทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
ทางญาติของผู้บาดเจ็บแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.จังหารเพื่อติดตามตัวคนขับรถคันสีแดงนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะ
อันนี้ก็แยกเป็นสองฝ่ายแล้วกันทั้งคนขับเองก็ต้องดูถนนให้ดีมีคนมีใครผ่านมาไหม
ส่วนคนเดินถนนเองก็อยากจะเตือนเหมือนกันนะคะอยากจะให้เดินบนฟุตบาทหรือบนทางเท้าที่ที่จัดเอาไว้ให้
ในกรณีนี้เราไม่แน่ใจนะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยคือเจตนาจะไปไหนหรือเปล่าถึงต้องมาเดินตรงนี้
ส่วนคนขับขี่นะครับถ้าไม่รีบมาแสดงตัวเนี่ยเผลอเดี๋ยวจะเข้าข่ายข้อหาเรื่องการพยายามฆ่าได้
เพราะเรื่องของเรื่องขับคุณขับไปเบียดแบบนั้นพฤติกรรมมันดูแล้วน่าสงสัยไง
ใช่ไหมถนนตั้งกว้างออกอีกนิดนึงก็ยังได้ มันก็ได้มีพื้นที่อยู่
ยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไป

เป็นเรื่องของความพังจริงพังพินาศเลยล่ะครับ
โอ้โหนี่เป็นภาพเหตุการณ์ในต่างประเทศนะ พังจริงคุณชนะ
เห็นไหมคนงานเหมืองครับที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้นนะครับ
ขับรถตักน่ะน้ำหนักกว่าสี่สิบตันไปตรงลานจอดรถบรรทุก
แล้วบังคับแขนตักเลือกเลย เลือก จิ้ม เลย จิ้มจึก เอาข้าง ไหน โอ้ย
จิ้มจึก จิ้มไปทั้งหมดห้าคันครับ โอ้โหพังยับยุบกันไปหมดเลย
คนอื่นก็ตกใจก็พยายามยกไม้ยกมือเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ห้ามกันทั้งนั้นนะ ห้ามไม่ทันแล้วครับจึกจึกจึกจึกจึก
ห้าคันรวด เหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่เหมืองถ่านหินใกล้ภูเขาคูดีใน พังหมดเลย
หัวร้อนเขาชื่อว่านายฮาคานเอ็มค่ะ
เป็นหลานชายของเจ้าของเหมืองด้วยแล้วถามว่าทำไมถึงหัวร้อนล่ะ
เขาหัวร้อนเพราะว่ายังไม่ได้รับค่าแรงหนึ่งเดือน
กลัวจะโดนเบี้ยวค่าแรงค่าเงินเดือน
เออก็ไม่ได้รับมาตั้งเดือนนึงเนี่ยเอาอย่างนี้ละกัน
ทำแบบนี้ซะเลย โอ้เอารายงานก็ไม่ได้ระบุนะว่าค่าแรงหนึ่งเดือนของนาย
คารเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่แต่ที่แน่ที่ประเมินได้เลย คือ
ความเสียหายของรถบรรทุก มูลค่าคันละ สี่จุดห้า ล้านบาท สี่ล้าน อ่าแต่ละคันเท่าไหร่ล่ะ
ห้าแสน คูณห้าคันไปก็โอ้โหยี่สิบกว่าล้าน อ่าแล้วคูณไปห้าคัน
ชดเชยค่าแรงหนึ่งเดือนได้ไหม โอ้ โอ้ฮาคาร ฮาคารงานเข้าแล้ว
นะเป็นเรื่องของอารมณ์เนอะยังไงนายจ้างกับลูกจ้างคุยกันก็น่าจะตกลงกันได้มากกว่านี้
เอามาให้ดูกันเป็นเรื่องต่างประเทศนะคะ
ต่อไปขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยใครที่กำลังรับประทานอาหารอยู่
หรือว่ามีความรู้สึกว่าเซ็นสิทีฟกับสัตว์เลื้อยคลาน
คุณดูสิ่งนี้ดูเจ้าตัวนี้แล้วคุณอาจจะสุขตัวอะไร
แม่งอย่างโอ้ยช่วยกูด้วย
นุ้ย วิ่งวิ่งวิ่งขายไอ้ไอ้นี่ออกมา เอ้ย เฮ้ย โอ้

ใครเห็นก็สะดุ้งออกมาแล้ว

ก็นึกว่ามันจะแบบเออเลื้อยมาปกติเหมือนไส้เดือน
แต่ไม่น้องพ่นใหญ่ค่ะ
น้องพูดออกมาแบบนี้คุณผู้ชมแล้วมันก็เป็นเหมือนร่างแหเลยอะ
เย็นนี้ผมจะกลับไปกินข้าวได้ไหมเนี่ย

แต่คลิปนี้นะคุณผู้ชมมีการแชร์มาแล้วก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็ถูกวนมาแชร์กันอีกรอบหนึ่งแต่หลายคนก็ยังไม่ทราบไม่เคยเห็นเอ๊ะมันตัวอะไรอะค่ะ
ก็งงอะสิเอ๊ะมันตัวอะไรกันแน่ก็มีคนมาตอบนะครับว่ามันก็คือหนอนริบบิ้น
เป็นนอนทะเลชนิดหนึ่งฮะที่เห็นเนี่ยก็คือลักษณะมันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของมัน
มันคล้ายกับงวงนะฮะแล้วมันก็พ่นมาเป็นสีขาวขุ่นออกมาแบบนั้นอะ
เส้นมันก็แตกออกมาเป็นเส้นอย่างนี้แตกกิ่งก้านสาขา
คล้ายเป็นใยเหมือนกันอารมณ์คล้ายใยแมงมุมใช่
สัตว์ประหลาดเลยคุณ อ๋อมันพ่นออกมาแบบนี้เขาว่ากันว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะ
บางทีมันพ่นใยออกมาแบบนี้เพื่อหาอาหารบ้างก็มีเหมือนกันคือมันใช้ใยสีขาวเนี่ยจับสัตว์น้ำชนิดเล็ก
กินเป็นอาหารนะครับ อ่าแต่ว่าใยเนี่ยไม่มีพิษต่อคนนะคะ
จะมีพิษเฉพาะกับสัตว์ทะเลเท่านั้นและปกติว่ากันว่าหนอนริบบิ้นจะพบมากในแนวชายฝั่งของอังกฤษ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นและไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในบ้านเราหรอกค่ะ
แต่ว่าระยะหลังเริ่มมีคนเอามาเลี้ยงคุณ เป็นสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์ใหม่อะ เอามาเลี้ยง
ตัวแบนสีแดงอาจจะสวยก็ได้บางคนก็เลี้ยงไปเป็นอาหารปลาเอาไว้ตกปลาแบบนี้ค่ะ
แต่พอพ่นพิษขึ้นมาเอ้ยจะหิวกิ้วเลยทีเดียว
หวัดเสียว
ดูก็ผ่านไปนะให้มันผ่านไปคุณผู้ชม
เอาเอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไปดู
เรื่องนี้เขาบอกว่ากลับตัวก็ไม่ได้
เลื้อยหน้าต่อไปก็ไปไม่ถึง

งั้นไปดูว่ามันเป็นอะไรครับ
อ้าวพยายามใส่เกียร์ถอยหลังแล้วนะ โอ้ก็ถอยมาเรื่อย

ก็มันก็ไม่ออกมาสักที งูมันติดอยู่ในท่อเนี่ยคุณชิสา หางยังไม่ถึงพื้นเลย

เนี่ยครับเห็นแล้วก็อดสงสัย

เลยต้องถอยหลังอย่างที่คุณบอก พอใส่เกียร์ถอยหลังอ้าวก็ออกไม่ได้ติดอะ เออแล้วก็ดูคลิปนี้อย่างใจจดใจจ่อนะดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็คือหยุดทุก อย่างเพื่อดูเพื่อลุ้นว่าเอ๊ะแล้วมันจะออกมายังไงแ ต่สุดท้ายเสียดายว่าคลิปนี้ก็ถ่าย ถ่ายไม่ได้ถ่ายจนจบอะ ก็เลยไม่รู้แล้วมันถึงพื้นหรือเปล่า หรือว่าใครมาจัดการกับงูตัวนี้ยังไง อืมเออ อ้าว อ้าวหรือว่าทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ มันยังห้อยต่องแต่ง อ่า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

ด้วยว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนางสาวพิมพรทะเลาะกับแฟน แล้วหายออกจากบ้านสุดท้ายก็มากระโดด น้ำเป็นข่าวนี่แหละ อ้าว เนี่ยครับ อะขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะแต่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตกันนะเรื่องเหตุการณ์แบบเนี้ย ยังไง
ด้วยความที่ว่ามันเกิดโดยบังเอิญไม่น่าเชื่อนะครับ
ชาวบ้านสังเกตว่าหญิงทั้งสองรายสวมเสื้อผ้าสีคล้ายกัน
อืม เสื้อสีแดงเลือดหมูกางเกงขายาวสีดำ ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ลักษณะเกิดขึ้นมันก็คล้ายกันก็คือโดดสะพานลงมา
ที่เดียวกันระยะเวลาใกล้เคียงกันปัญหาคล้ายกัน
มีความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์การเป็นตัวตายตัวแทน
เออแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชมยังมีข้อมูลอีกนะว่า

อาจจะเป็นด้วยลักษณะของสะพานนะคะ
ที่มีรถประจำทางแล่นตลอดทั้งวัน
และสามารถขับรถส่วนตัวมาจอดบนสะพานได้
มันอาจจะมีความกว้างหน่อยพอที่จะให้จอดแวะชมวิวอะไรแบบนั้นนะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาเกาะเหตุเนี่ยมักจะเป็นคนต่างพื้นที่
อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ถ้างั้นเบื้องต้นทำยังไงดี อาจจะต้องหาที่กั้นไหม

มันก็ต้องคงต้องคิดหาหาทางในหลายอย่างนะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับหมอปลาช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้วนะครับไปช่วยเพราะมีคนบอกว่าโอ้มีผู้ชายคนนึงนะฮะ
บอกว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมานอนไม่หลับมีอาการชักเกร็ง
กลัวจะโดนเรื่องของผีสางเข้าอยู่
ส่วนอีกเคสบอกว่าลูกสาวขอความช่วยเหลือด้วย
บอกว่าแม่ถูกวิญญาณบรรพบรุษเข้าสิงครับ

เธอเล่าว่าบรรพบรุษของเธอได้เลี้ยงผีฟ้อน

พ่อแม่อาจจะดูแลไม่ดีหรือเปล่า
แม่นี่คือแม่นะแม่เลยกลายเป็นแบบนี้

คือลูกสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนนี้พ่อแม่แม่ก็สุขภาพแข็งแรงดี
แต่มาวันหนึ่งแม่ไม่สบายเธอก็พาไปโรงพยาบาล
หมอก็วินิจฉัยว่าแม่น่าจะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ก็จะมีอาการแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัด
หมอก็ให้ยามาทานแต่ไม่ดีขึ้นนะคะ
แม่ก็ยังมีอาการแปลกอยู่คือพูดจาไม่รู้เรื่องสั่นเกร็ง
ทีนี้ไปถามหมอธรรมบ้างเป็นหมอเกี่ยวกับความเชื่อนะ
หมอธรรมบอกว่าแม่เนี่ยถูกผีบรรพบุรุษเข้าสิง
ให้คำแนะนำมาว่าให้ตั้งศาลเธอก็ทำตามอีก
แต่ก็ไม่หายค่ะครับ
ไปดูหมอดูหมอทำเขาก็บอก
ไปหมดแล้วเหลือแม่เขาบอกให้ตั้งศาลแล้วก็ทำอะไรให้เขาไปเรื่อยค่ะ แบบวันพระจุดธูปดอกไม้ขึ้นอย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่หาย ขณะที่นางวาสนาประเสริฐกุลอายุห้าสิบปีตัวคุณแม่เนี่ยแหละครับที่มีอาการแปลกๆอะ
วันนั้นน่ะคุยกับผู้สื่อข่าวของเรารู้เรื่องคุยกับคุณติ
คุณติลงพื้นที่ไปด้วยนะคุยรู้เรื่องเฉยเลย
อ้าวแต่บางทีก็บอกว่าที่พูดจาไม่รู้เรื่องมันก็ไม่รู้ตัวจริงอะ
บางทีก็ไม่รู้ตัวบ้างบางทีก็พูดไม่ชัดบ้าง
หนทางสุดท้ายยังไงที่บ้านก็เลยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาช่วยพิสูจน์หน่อยค่ะว่าที่บ้านเนี่ยมีวิญญาณผีฟ้อนหรือไม่ค่ะ
เอ้าส่วนคลิปนี้เอามาให้ดูเนี่ย

อีกที่หนึ่งนะครับนี่อาการของนายสุภาพยศรุ่งเรืองอายุห้าสิบสองปีขณะที่นอนหลับ
ชักกระตุกตลอดเวลาเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้มานานสามเดือนแล้ว
ก็เลยบอกหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ให้มาช่วยหน่อยหมอปลาไม่ได้มาคนเดียวฮะ
กับนายประเสริฐพนึกทองลิ้นสัมผัสผี

ลงพื้นที่ที่บ้านกุฎชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ

เล่าว่าก่อนหน้านี้เขามีอาการนอนไม่หลับไม่สบายตัว
เลยไปปรึกษาหมอธรรมและฤษีก็ช่วยกันทำพิธี

และทุกครั้งที่เขามีอาการนะก็บางทีนะ
เอามีดตัดหวายลูกนิมิตคุณเคยเห็นไหม

มีดตัดหวายลูกนิมิตรเอามาจ่อที่ลำตัว
แล้วก็อธิษฐานกับมีดว่าถ้ามีผีอยู่ในบ้านขอให้มีดแกว่ง

เนี่ยมีดมีดที่ผมบอกอะมีดมีดที่แบบเป็นมีดไหวตัดลูกนิมิตอะ
ค่ะทีนี้พอมีดแกว่งนายสุภาพก็เลยเชื่อว่า
ผีที่เข้ามาสิงร่างตัวเองเนี่ยเป็นผีฟ้า
เพราะว่าแม่ยายเคยไปรับขันห้ามา
แต่ตอนนี้แม่ยายเป็นอัลไซเมอร์แล้วจำอะไรไม่ได้แล้ว
ประกอบกับฤษีที่เคยไปหาใช้มือจับศีรษะแล้วบอกว่า
ที่บ้านของตัวเองมีผีฟ้าด้วย

สันนิษฐานตะกอนแม่ยายถือผีฟ้าไง
พูดตรงนะ เออแม่ยายถือผีฟ้าไง
ผมก็ไปรักษาหลายที่แล้วแต่มันก็ไม่หาย ทำไม
ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันไง เอางี้หมอปลามาทั้งทีพาไปเดินดูในบ้านดีกว่านายสุภาพ
พาหมอปลาเข้าไปเขาบอกบริเวณชั้นหนึ่งก็เจอกับแม่ยายนะซึ่งนอน
ติดเตียงเป็นอัลไซเมอร์ด้วยหมอ
ปลาบอกโอ้ยมาตรงนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ปกติถ้าไปตรงไหนหมอปลาจะรู้สึกแบบอาการแย่

ส่วนนายประเสริฐค่ะแลบลิ้นออกมาดูหน่อยสิ

แลบลิ้นออกมาเพื่อดูว่าเอ๊ะมีอะไรผิดปกติไหมเนี่ย
วิธีการของเขาปรากฏก็ไม่มีดวงวิญญาณอะไรประหลาดเหมือนกันนะคุณชนะ
บลิ้นจนลิ้นแห้งแล้วแกบอกไม่มีเลย
หมอปลาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นต่างกับนายสุเทพนะฮะว่า
เอางี้มันไม่ได้เกิดจากผีร้ายหรอกน่าจะเกิดจากจินตนาการหรือเปล่า
สุขภาพไม่แข็งแรงนะงั้นแนะนำไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
นายสุภาพบอกอ๋อเอางี้รับปากหมอปลาก่อนเดี๋ยวทำตามแนะนำของหมอปลา
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เล็กน้อยเราจินตนาการไปแล้วว่าเราโดนผีทำเราโดนผีฟ้า พ่อใช่ไหมผมจะบอกว่าร่างกายพ่อกับร่างกายแม่ที่มา
เจ็บป่วยมันเกิดจากการทำงานหนัก ผมแนะนำว่า พรุ่งนี้ พาพ่อกับพาแม่ที่มีอาการปวดนู่นนี่นั่นไปโรงพยาบาลหายแน่นอน ครับผม ครับ ครับ อืม เรื่องของความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง

ก็ด้วยเหมือนกันดูแลร่วมกันไปนะคุณผู้ชม
เปลี่ยนมาดูเรื่องราวของวัยรุ่นหน่อยค่ะ
โอ้โหคลิปหลักฐานชัดเจน
ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็เสียงดังแถมมีปืนเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนดังใช่ไหม

คือชาวบ้านชาวช่องเขาหลับหมดแล้วไงมันกลางดึกไง
แต่พอมาก่อเหตุแบบนี้ชาวบ้านบอกนอนไม่ได้

แล้วเป็นกังวลจริงเกิดชาวบ้านเขาโดนลูกหลงล่ะ

แล้วก็ไล่ฟันกันแบบนั้นด้วย
ชาวบ้านเขาบอกว่าชัดเจนเลยคือได้ยินเสียงปืนอย่างน้อยมีหนึ่งนัดแน่

ก็พากันหนีพอก่อเหตุเสร็จก็พากันหนีไปอะครับโอ้โหชาวบ้านเขานอนอยู่ดีแล้วเขาต้องตื่นขึ้นมา

เขาบอกนะครับว่ามันไม่เคยเกิด
เพราะแถวนี้ส่วนใหญ่มันเงียบสงบ

ก็ฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีนี่ละกัน
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยลาดตะเวนหรือมาตรวจตราดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อย
อภัยอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่กำลังทานอาหารอยู่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
เกิดขึ้นในต่างประเทศสาวโบรีเวียแถวอเมริกาใต้อะ
กินแฮมเบอร์เกอร์ กินไปคำนึงโอ้โหรู้เรื่องเลยไปเจอกับ finger นิ้วครับ ทำไมอะ
นี่คุณผู้ชมกัดไปคำเดียวรู้เรื่องเลยครับ ขออนุญาตเบอร์เบอร์นิ้วเอาไว้ได้ไหม ไหนคือ finger คะคุณ
ใช่ครับเจอกับนิ้วคนนะครับ
เธอบอกว่าโอ้โหแทบอ้วกกินเข้าไปเนี่ยนะฮะ
แล้วยังไงรู้ไหมเธอเนี่ยต้องรีบเก็บหลักฐานนี้เอาไว้
แล้วก็รีบไปร้านที่เธอซื้อเบอร์เกอร์มาไปร้องเรียนกับผู้จัดการ
ซึ่งผู้จัดการร้านก็ชี้แจงว่าเนื้อเบอร์เกอร์มันถูกส่งมาแบบสำเร็จรูป
พนักงานก็แค่ปรุงอาหารไปตามนั้นไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนคุณชิสา
คลิปนี้คนดูเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็กระทั่งว่าไปถึงบริษัทผู้ผลิตเบอร์เกอร์ค่ะ
ออกมาชี้แจงว่ายอมรับว่ามีคนงานของบริษัทเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุนิ้วขาดระหว่างที่กำลังเตรียมเบอร์เกอร์จริง
ก็เสียใจที่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุแบบนี้ทางการได้มีคำสั่งปิดร้านเบอร์เกอร์สาขานั้นชั่วคราวไว้ก่อน
สั่งปรับทางบริษัทด้วยแต่เอางี้เขายังไม่มีรายละเอียดออกมาว่า
ชดเชยค่าเสียหายแก่หญิงคนนั้นอย่างไรกันบ้าง
แต่เอาจริงเสียขวัญแหละเนอะใช่ไหม
อย่างนี้ขยาดเลยไม่กล้าทานไปอีกนาน

ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนหน่อยค่ะ
กระบะคันนี้นะคะคุณผู้ชมวิ่งผิดเลนมาวิทย์ประสานงากันค่ะ

เนาะลองคิดดูเอ้ยนิดเดียวเท่านั้น
คือเราดูคลิปนี้เราต้องเอียงตัวตาม
ใช่ค่ะคือภาพจากกล้องรถคันแดงเนี่ย

แล้วก็ขับอยู่เลนของเราดีฝั่งซ้ายถูกไหม
จู่มีกระบะดำมาจากไหนสวนเลนมาในเลนที่เราจะไป
เลนสวนมาเนี่ยรถโล่งพอดี

คนขับรถคันสีแดงยังมีสติหักหลบทัน

ก็ต้องฝากเตือนคนที่ขับรถสวนมาแบบนี้
คือมันเป็นทางโค้งแล้วยิ่งเป็นสองเลนสวนแบบนี้
เห็นไหมมันจะเป็นโค้งเนี่ยมันอันตรายห้ามแซงเด็ดขาด
เพราะคุณไม่เห็นไงคุณ ไม่เห็นอีกเลนหนึ่งชัดเจน ถูก
ใช่ค่ะนะคะก็ต้องเรียกว่าต้องขับรถเคารพกฎจราจร
ดูเส้นเหลืองให้ดี ดูกี่ครั้งก็หวาดเสียว มาดูกันเอาไว้เพราะเพจเฮียขับรถเขามาโพสต์เอาไว้นะคะ
คุณผู้ชมช่วงใหม่ของรายการเราไม่อยากให้พลาดนะครับ
ติดตามกันเลยกับช่วงสบัดข่าวเด็ก

สบัดข่าวเด็ก

เอาขาลงเวลากินข้าวเอา
ขาลงค่ะ ก็นั่งเหมือนแม่เนี่ยก็นั่งเหมือนแม่เนี่ยแหละ เก๊ก
ซัดเธอยังไงดีเนี่ย เอาขาลง
เร็ว ฮะ มันนั่งดีอะ ก็มันเหมือนผู้ชายก็มันเหมือนผู้ชาย โอ้ย เออ ลูก

แต่ผมว่าเขาน่าคุ้นนะน้องคนนี้

น้องอะไรออร์เกรสใช่ไหม

น่ารักอะกวนนิดอะลูก

ผมว่าเขามีความอารมณ์ขัน

ครอบครัวสุขสรรค์สนุกสนานกันไป
เออก็ธรรมดาเด็กเขาก็ชอบเรียนแบบคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะคะ
ไปดูเรื่องของกลิ่นปากกันหน่อย
ไม่อยากให้เกิดเลยเอาจริงนะแต่ก็ไม่รู้ตัวหรอกเนอะ

เออแต่เราไปถามใครต่อใครบางทีเขาก็เกรงใจเรา

อะลองไปถามเด็กดีกว่าเพราะเด็กเนี่ยไม่โกหกครับ

เป็นไงบ้างลองฟังนะ
ไอ้ที่แหวะแหวะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ

ของจริงล้วนเด็กไม่โกหกแนะนำว่าคุณพ่อคะไปห้องน้ำค่ะ ครับ
ทำการแปลงฟันซะให้เรียบร้อย
โอ้เห็นใจเห็นใจไม่เป็นไรลูกนะเดี๋ยวหนูต้องมีภูมิต้านทานนิดนึงนะคะ
จะได้โตไปอย่างแข็งแกร่ง ค่ะ เรื่องต่อไปไปดูหน่อย จริง ค่ะ
เรื่องต่อไปกันเนอะไปดูกันนะครับว่าเอ๊ะคุณภรรยาทำไมถึงได้ใจดีขนาดนี้
คุณสามีเดินเข้าบ้านมาเปิดประตูปึ้งเข้าบ้านโอ้ยคุณภรรยานี่
นี่เหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะนี่ถอดเสื้อให้ โอ๊ยทำไมถึงดูแลดีขนาดนี้
เอ๊ะมันยังไงอยากรู้แล้วเพราะฉะนั้นมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายเลิกงานกลับมาที่บ้านคุณภรรยาก็รออยู่
ใช่ ดีเจ้าอกดีใจอะ อุ้ย เขารอเลยนะ รอให้ทำการบ้าน เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ

เป็นไงกลับมานี่โอ้โหเหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ เราทำทำงานบ้านทำงานบ้านกันนะเฮ้ย นี่
เอางั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอเอาแบบจำๆเลยนะจ๊ะนี่เลย
จัดชุดให้เรียบร้อย ชุดในตำแหน่งพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือ
ก็เป็นงานที่ต้องทำสำหรับคุณสามี โอ้โห ใช่ไหม เออเอานอกจากจะเหนื่อยจากที่ทำงานแล้วมันเหนื่อยต่อที่บ้านอีก
เอานะเดี๋ยวบางทีทำงานบ้านเสร็จแล้วเราอาจจะมีรางวัลพิเศษให้ก็ได้
จริงเหรอ เออทำงานให้ดีก่อนนะจ๊ะขัดฟืนให้เรียบร้อย
สุดยอดเดี๋ยวจะจัดให้เอี่ยมเลย และขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรา
วันนี้ก็ส่งกันมาเยอะนะทักทายกันยามบ่ายนะฮะ
คุณพัชรินมียายตัวเล็กมีคุณจิ๊บโอ้หลายท่านเลยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
แต่ว่าเราเห็นทุกข้อความยังไงขอบคุณมากด้วยนะคะ
เอาละวันนี้เรามีภาพน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ชมปิดท้ายรายการด้วยนะคะ
เป็นลีลายั่วเป็นลีลายั่วของแมวโคโยตี้คุณชนะ
อยากดู ติดตามด้วยนะครับกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ คุณต้องตาโตแน่นอน
ติดตามกับสุดยอดผู้ประกาศของเรานะครับผู้ประกาศหนุ่มที่ดังระเบิด
คุณเบิร์ตนัทพงศ์และและอีกคนนึงเป็นผู้ประกาศสาวสวยโดดเด่นคุณกระเต็นวราพร
เอาวันนี้ยาวหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ